นะฮะดูดูควันหลงของสิบเอ็ด สิบเอ็ดก่อนไหม

เออแล้วตอนแรกอะคงคิดว่าจะไปติดรถแหละนะครับ
แต่ได้มามันอันกระจิ๋วหลิวฮะ
หญิงคนหนึ่งโพสต์ภาพสปอยเลอร์นะครับ
ระบุข้อความว่าใครแต่งรถงามๆวัดกันไหมล่ะ
นะฮะวัดกับสปอยเลอร์คอยบอนะฮะ
แกะพัสดุออกขำจนเจ็บท้องนะครับ เฮ้ยเข้าไปติดด้วยนะครับ
หลังจากภาพถูกแชร์ออกไปนะครับชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ
ปนฮาครับบอกว่าซูมหาตั้งนานดูว่ามันเป็นอะไรนะฮะ
มันอันเล็กน่ารักจริงๆสปอยเลอร์รุ่นนี้ดีไม่ใช่เล่นนะครับ
ขับง่ายลู่ลมได้ดีทีเดียว บ้างก็แซวบอกว่าให้เอาน้ำมาลดให้น้องหน่อยนะ
เดี๋ยวมันได้โตเป็นสปอยเลอร์ใหญ่
แต่บางคนบอกว่าเป็นบทเรียนสำคัญกับการซื้อของออนไลน์
อ่านหน่อยไอ้ตัวเล็กอะ ไอ้ตัวเล็กอะอ่านหน่อยนะครับ ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวสิบสอง สิบสองเนี่ยจะมาแล้วนะครับ
จะได้ไม่ได้อันจิ๋วมาแบบนี้นะฮะ สงสาร สปอยเลอร์จิ๋วอะ เออ